ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าข่าวนี้ดังมากตอนนั้นนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นข่าวที่อุกอาจพอสมควร
เป็นเด็กหญิงอายุวัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
ถูกแทงพลุนถึงสิบเจ็ดแผลที่จังหวัดระนองนะคะ

เพราะว่าหลายเพจในโซเชียลเขาก็เริ่มลื้อคดีกันขึ้นมา
แล้วก็เริ่มตีกระแสนี้แล้วด้วย
ตอนนี้สายพร้อมแล้วครับไปที่คุณรัศดาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

สวัสดีครับคุณทัศนัยสวัสดีครับคุณอรัชพรครับครับ
ต้องขอถามว่าตอนนี้รูปคดีของคดีนี้
กับเรื่องของน้องแอปเปิลแล้วก็ผู้ต้องหาที่เป็นชาวพม่าสี่คน
ตอนนี้รูปคดีมีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างแล้วครับ
ประธานโทษผมได้ยินเบานะครับ

ตอนนี้รูปคดีเรื่องของน้องแอปเปิ้ลที่ถูกแทงพลุนสิบเจ็ดแผล
แล้วก็มีชาวพม่าตกเป็นผู้ต้องหา

เพราะว่าสังคมมีการตั้งข้อสังเกตเยอะพอสมควรนะฮะ
โอเคครับเรียนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะเรียนความคืบหน้าของคดี
คือคดีนี้เนี่ยมูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนานะครับ
ร้องขอความช่วยเหลือมาทางสภาธนายความ
ว่ามีแรงงานเยาวชนพม่าสี่คนเนี่ยนะครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะครับ
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยมีการ แจ้งข้อหาเยาวชนสี่คนแต่เดิมเนี่ย
แล้วก็เอาคนทั้งสี่คนมาสอบสวน
แล้วก็ส่งเข้าฝากขังกันในเรือนจำไปทั้งสี่คน
ซึ่งปรากฏว่าเป็นเยาวชนสองคนซึ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจะต้องมีการ แยกมาฟ้องศาลเยาวชนนะครับ
ทางสภาธนายความเนี่ยคณะทำงานเนี่ยได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานหลายคนแล้วก็ไปสอบข้อได้จริง
แล้วก็เอาหลักฐานเนี่ยไปเสนอสารให้เห็นว่ามีเยาวชนสองคน
ซึ่งเขาจะต้องทำการสอบสวนโดยมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์แล้วก็พนักงานอัยการ
ก็มีการสอบสวนใหม่ ผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ยนะครับ มีการให้การปฏิเสธนะครับ นานแล้ว
แล้วตอนนี้คดีมีการสืบพยานกันมาหลายปากแล้ว
อยู่ระหว่างสืบพยานพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
มีแยกฟ้องที่สารเยาวชนระนองสองคน
มีนัดสืบพยานครั้งต่อไปวันที่ สิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์

สำหรับคดีศาลจังหวัดซึ่งมีผู้ต้องหาสองคน
อยู่ระหว่างการสืบพยานนัดสืบพยานฝ่ายโจทย์
ครั้งต่อไปวันที่เก้าวันที่สิบมีนาคมครับ
ค่ะ ทีนี้จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากการสืบพยานเนี่ย
มีพยานสำคัญซึ่งมาเบิกความต่อสาร
โดยเฉพาะแพทย์ผู้ผ่าชนสูตรพลิกศพ
ลักษณะบาดแผลของน้องผู้เสียชีวิต
กับพยานวัตถุอาวุธมีดของกลางเนี่ย
มันไม่สอดคล้องกันเลยนะครับ

พยานวัตถุที่เป็นมีดทำครัวมีคมด้านเดียว
แล้วก็มีความกว้างเพียงสองเซนติเมตร
แต่บาดแผลนี่มีความกว้างมากกว่า
ขนาดของอาวุธมีดของกลางมากนะครับ อืม
อย่างเช่น สามจุดห้า เซนติเมตรขึ้นไป
หรือบางบาดแผลนี่สี่เซนติเมตร ครับ
แล้วก็เรื่องของผลการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ นะครับ
ไม่ว่าที่เล็บมือของหญิงผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไม่สอดคล้องกันเลยกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะครับ นะครับ ครับ
ไม่สอดคล้องกันคือไม่ตรงกันเลย
คดีนี้ยังมีการทำแผนประกอบ
คำรับสารภาพโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจพาผู้ต้องหาไปทำแผนนะครับ
ท่าทางที่ปรากฏออกไปทางสื่อที่ผ่านมาที่เราเคยเห็นก็ดีนะครับ
ลักษณะของการกระทำแสดงท่านั้นอย่างเช่น
ถ้าที่ผู้ต้องหาแสดงท่าว่าได้เข้าไปชกต่อยที่ศีรษะ
แล้วใช้ไม้ท่อนตีฟาดไปที่ศีรษะผู้เสียชีวิต

ไม่ปรากฏร่องรอยบาดแผลฟกช้ำหรือแผลถลอกหรือแผลแตกใดๆ
กระโหลกศีรษะผู้เสียหายปกตินะครับ
นี่คือรายงานของแพทย์ไม่สอดคล้องกับ ทักษณะท่าทาง
ที่มีการนำชี้ประกอบคำรับนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาสี่คนให้การใหม่แล้วว่าเขาจะปฏิเสธ
แล้วก็มีลักษณะของการถูกซ้อมบังคับนะครับ จากการตรวจร่างกายของแพทย์ ที่ตรวจผู้ต้อง
ทั้งสี่คนปรากฏมีร่องรอยบาดแผลที่มีลักษณะคล้ายกันที่บริเวณลำคอ
แพทย์ได้ถ่ายภาพไว้ ทางคณะทำงานได้ส่งเป็นพยานหลักฐานต่อศาลแล้ว
ดังนั้นก็เป็นความคืบหน้าของคดีที่เรียนให้ ทางสื่อได้ทราบแล้วก็ทางประชาชนที่ สนใจได้ ทราบครับ ครับ ค่ะคุณรัชดาครับโดยโดยสรุปแล้วคดีนี้ต้องรื้อมาทำใหม่หรือเปล่าเพราะว่าทั้ง ดี เอ็น เอ
วัตถุพยานโดยเฉพาะมีดก็ไม่ตรงกันกับที่เราพบต้องลื้อมาทำใหม่ทั้งหมดเลยไหมฮะ
รูปคดีเนี่ย เขาก็มีการนำเสนอข้อเท็จจริงสู่ศาลแล้ว
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเรียนให้ท่านทราบก็คือว่า
มันเป็นข้อที่จริงที่ปรากฏออกมาจากหลักฐานที่นำเสนอกันในศาล
ดังนั้นถ้าถามว่าเขาจะมารื้อใหม่ทำใหม่ รื้อใหม่ทำใหม่ก็ไม่รู้จะรื้อใหม่ทำใหม่หรืออะไร
เพราะว่ามันมันไม่ตรงกับไม่ตรง
สอดคล้องกับลักษณะรูปคดีที่พนักงานสอบสวนเขาตั้งไว้แต่เดิมครับ

แล้วสุดท้ายแล้วหลังจากนี้คดีนี้จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
กรอบในการดำเนินคดีนี้อย่างไรพอจะมีข้อมูลเพิ่มเติมบ้างไหมฮะ
ผมคิดว่าบทบาทของทนายความเนี่ยโดยเฉพาะของสภาธนายความ
เรานำข้อที่จริงสู่ศาลให้มากที่สุด
แล้วก็ศาลเนี่ยก็จะใช้ดุลพินิจนะครับว่าพยานหลักฐานของโจทก์ที่นำสืบมาเนี่ย

เพราะว่าอย่างพยานบุคคลที่ใกล้ชิดที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงร้องของผู้เสียหายนะ ครับอืม
ก่อนที่เขาจะออกไปดูศพเนี่ยแล้วก็มีเสียงจักรยานยนต์ไม่น้อยกว่าสองคันเร่งเครื่องผิด ปกติออกไปจากที่เกิดเหตุครับ
แต่ปรากฏว่าแรงงานพม่าสี่คนเนี่ยที่กล่าวหาว่าไปร่วมกันฆ่าเขาเนี่ย ไม่ได้มีจักรยานยนต์เป็นพาหนะแต่อย่างใด ครับ
แล้วก็เขาทำสำนวนว่าผู้ต้องหาให้การว่าเขาไปนั่งอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่เกิดเหตุในคืนเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุ
แต่ปรากฏว่าพยานในสำนักสงฆ์ ไม่มีบุคคลใดในสำนักสงฆ์เห็นผู้ต้องหาสี่คนนี้เลย
อันนี้ก็เป็นข้อที่ขัดแย้งกันกับลักษณะของข้อเท็จจริงเท่าที่เขานำสืบมา ดังนั้นก็
อยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับ ว่าจะตัดสินยังไง แต่ว่าในส่วนของสภาทนายความเราต้องทำเต็มที่ ครับ
หน้าที่ของเราก็คือต้องทำให้ความถูกต้องให้เกิดขึ้น

ครับขอบพระคุณครับ คุณอรชพร ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ